ครับสวัสดีเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ
ใช้โอกาสนี้ชี้แจงในสองสามประเด็นที่สมาชิกสภา
ผู้แทนได้อภิปรายในก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อ
ในประเด็นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของกรณีของงบ
บาท นะครับแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนท่านก็ไปดูเจาะนะครับ
ใหม่นะครับน่าอยู่อัจฉริยะ ซึ่งก็มีข้อสงสัยนะครับว่า
เอางบประมาณดังกล่าวไปจัดสรรที่ดินสปกรนับหมื่นไร่
มาจัดสรรให้ในทุนโดยไม่ฟังความคิดเห็นของประชาชน เปลี่ยนแปลงวิถีการทำกินทำลายระบบสิ่งแวดล้อม
วิถีประชาชนผิดหลักของการจัดสรรที่สปก เอ่อก็ขออนุญาตนะครับ
รายละเอียดก็คงไป ว่ากันในชั้นของวาระสองลงไปในรายละเอียดของการดูเรื่องงบประมาณนะครับ
แต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับขอเรียนได้ว่าการใช้ที่ดินสปก ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่เนี่ย
เป็นการดำเนินการที่ไม่ได้ผิดวัตถุประสงค์นะครับอันนี้คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ
คปกก็ได้มี มติเห็นชอบนะครับใน ให้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ไป ในขณะเดียวกันนะครับที่กล่าวว่าไม่ได้มีการสำรวจความคิดเห็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ทางสำนักงาน อี ซี ได้ดำเนินการ สำรวจและรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประชาชน
คนที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเกษตรกรเองก็เห็นด้วยและยินดีเข้าร่วมโครงการ
และมีการระบุเรื่องของการชดเชยสิทธิ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ เอ่
สามารถขอทราบรายละเอียดจาก อี อี ซี ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วพื้นที่ดังกล่าวนี้ก็ตรงกันนะครับ
เป็นพื้นที่เอ่อไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเป็นพื้นที่ดินป่าเอ่อ
ดินอม ดินปนทรายไม่อุ้มน้ำนะครับไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงนะครับ
มีเกษตรกรอยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบรายนะครับก็ปลูกยางและมันสำปะหลัง
แต่ productivity ก็ไม่ค่อยสูงมากนักนะครับ จึงจึงน่าจะเป็นทางเลือกในการนำมาพัฒนาอื่นๆนะครับ
และที่เป็นห่วงว่าจะมาทำอุตสาหกรรม นะครับอันนี้ก็ทางสำนักงาน อี ซี ก็ขอเรียนเลยนะครับว่า
ไม่ได้ทำอุตสาหกรรมนะครับเป็นการทำธุรกิจเพื่อ
เป็นพื้นที่ศูนย์ธุรกิจ อี อี ซี และเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะ
มีศูนย์ราชการ มีศูนย์ธุรกิจ ศูนย์การแพทย์ ศูนย์การศึกษาวิจัยพัฒนา
ศึกษาอนาคตใหม่พลังงานสะอาดต่างๆนะครับเป็นธุรกิจบริการและก็
เป็นส่วนใหญ่ นะครับในส่วนของการ กำกับมีที่ดินเนี่ยนะครับ
แปลงนี้เนี่ยจะมีคณะกรรมการกำกับดูแล การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ
อย่างเหมาะสมแล้วก็มีการคัดเลือกนะครับผู้ที่สนใจที่จะมาให้ประโยชน์สูงสุด
ในการพัฒนาธุรกิจบริการที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้นะครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสิทธิ์นี้ยังอยู่กับรัฐบาลนะครับ
เป็นการให้เช่าไม่ใช่นำที่ดินไปให้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ
ยังเป็นที่ดินของรัฐบาลเมื่อสิ้นสุดสัญญาทรัพย์ก็ยังตกเป็นของรัฐอยู่ดี
นะครับและยังให้สิทธิ์เกษตรกรเจ้าของที่ดินเป็นหุ้นส่วนของโครงการด้วยนะครับ
และและเป็นหลักทั่วไปนะครับของการทำงานของ อี อี ซี
เราจะไม่ได้ดูเพียงแค่ผลประโยชน์ตอบแทนทางเศรษฐกิจเท่านั้น
จะดูในเรื่องของในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้ก็โดยสังเขปนะครับ
เพื่อให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนได้ได้เกิดความ กระจ่างนะครับ
ได้รับข้อมูลนะครับแล้วก็หากรายละเอียดก็สามารถสอบถามได้
ไปที่ อี อี ซี ในช่วงที่อภิปรายหรือพิจารณางบประมาณในวาระถัดไปนะครับ
ในส่วนนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่เกิดความเข้าใจผิด นะครับ
ในส่วนของ เอส เอ็ม อี ก็เหมือนกันนะครับหลายท่านเป็นห่วง
หลายท่านเป็นห่วงว่าการดูแลหรืองบ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะครับ
แต่ว่าถ้าดูในแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม
ที่ประจำปีสองห้าหกหกเนี่ยรวมกันแล้วนี่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูง พอสมควรทีเดียวนะครับ
แล้วก็จะมุ่งเน้นต้องไม่ลืมนะครับ
ว่ารัฐบาลเองมีนโยบายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ
สัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ
และยังให้ ข้อได้เปรียบนะครับ

ตรงนี้เองบทบาทของ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ
ขนาดกลางขนาดย่อมก็จะทำหน้าที่นี้นะครับ

ที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกทุกท่านนะครับ
จะได้พิจารณาใน วันนี้นะครับ
แล้วก็ในวาระถัดไปนะครับ
ตามนโยบายที่ ทางรัฐบาลได้สนับสนุนนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าสมาชิกสภาพผู้แทนทุกท่านนะครับ
ก็จะสนับสนุนเช่นเดียวกัน
อย่างแท้จริงและสิ่งสำคัญนะครับ
ก็คือการเข้าสู่ เข้าถึงสถาบันการเงินนะครับ
มีการจะรับจัดระบบนะครับ
ให้มีฐานข้อมูลเป็นหนึ่งรหัส
หนึ่งผู้ประกอบการนะครับ

หรือเครือข่ายของผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ
สามารถที่จะเติบโตได้นะครับ
ถือว่าเป็นระบบที่แตกต่างจากเดิม
ซึ่งเราเชื่อว่าการที่เรามีระบบ

เป็นเครื่องมือสำคัญจากบทเรียนในอดีต
ที่เราพบว่ามันมีอุปสรรคเยอะ

ซึ่งในปี สองห้าหกหก เนี่ยก็จะเป็น กิจกรรมสำคัญ
ที่อยากจะยกเป็นตัวอย่างขึ้นมา
ซึ่ง ก็จะให้ทางสำนักงานนะครับ
ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม
ได้ให้ข้อมูลกับทางสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
กรรมธิการที่เกี่ยวข้องในวาระถัดไป
ซึ่งผมเรียนได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
เพราะเป็นสิ่งที่เรา นำบทเรียนจากในอดีต
นะครับและพยายามจะแก้ไขอย่างถูกวิธี
นะครับแล้วก็มีภาคเอกชนหน่วยงานต่างๆมาร่วมไม้ร่วมมือกัน

โดยสรุปย่อๆนะครับมีงบรวมกันประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน
เป็นแผนย่อยเป็นสี่ประเภท
ซึ่งก็เป็นเรื่องของความเข้มแข็งของผู้ประกอบการ
การสร้างโอกาสการเข้าถึงการบริการทางการเงิน
การเข้าถึงโอกาสทางด้านการตลาด

เพื่อเอื้อต่อการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน
ขนาดเล็กขนาดย่อมนะครับในยุคใหม่ต่อไป

หลายท่านก็ สมาชิกสภาผู้แทนผู้ทรงเกียรติ

แล้วก็อยากให้รัฐบาลมุ่งเน้นและให้ความสำคัญ
ผมเองอยากจะเรียนด้วยความภาคภูมิใจนะครับ
ว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับ
และสามารถที่จะขยายผลไปสู่ตลาดโลกได้ในหลายด้านนะครับ
โดยเฉพาะในด้านของทุนทางวัฒนธรรม
ซึ่งเรามีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
แล้วก็แม้กระทั่งสมัยใหม่เองก็ตาม
คุณค่าทางสังคมที่โลกยึดถือนะครับ

ในส่วนสามส่วนนี้เองก็ต้องถือว่าเป็นเป็น
สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในประเทศไทยสามารถขยายผลออกไปได้นะครับ
ในส่วนนี้ซึ่งในด้านของการพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับ
รายสาขาในเบื้องต้นเนี่ยเราแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ
แล้วก็จะมีการเพิ่มเติมในอนาคตอีกนะครับ
ก็พยายามจะทำให้ได้รวมถึงสิบห้าสาขาด้วยกันนะครับ
ยุทธศาสตร์ก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
สนับสนุนธุรกิจสร้างสรรค์ให้สู่ตลาดโลก
ปรับปรุงระเบียบมาตรฐานนะครับที่เป็นข้อจำกัด
อันนี้นะครับสามยุทธศาสตร์หลักที่จะใช้นะครับ
ส่วนเรื่องงบประมาณท่านก็เป็นห่วงกันนะครับ
ผมเองก็ได้สอบถามไปยังทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ถ้าเราดูในเรื่องของยุทธศาสตร์รวมของทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย
มันเป็นเรื่องของการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถ้าดูงบประมาณ หกสี่ หกห้า หกหก รวมกันเนี่ยนะครับ
ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับในส่วนนี้
แล้วก็จะดำเนินการมาจนถึงปีสองห้าหกหกด้วยนะครับ
ก็เช่นเดียวกันนะครับทำมาต่อเนื่อง นะครับ
เป็นบูรณาการร่วมกันนะครับ เบ็ดเสร็จรวมกันก็เกือบเกือบ เจ็ดพัน ล้านนะครับ
ที่ใช้ในช่วงระยะเวลาสามปี
อย่างที่ผมเรียนนะครับจะเน้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
เน้นเรื่องของการ สร้างสรรค์เข้าสู่ตลาดโลก
และปรับปรุงกฎระเบียบที่ เป็นมาตรฐาน
และล่าสุดนะครับก็เป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะครับ
เป็นเรื่องที่รัฐบาลได้ร่วมกับภาคเอกชนผู้ประกอบการ
ภาพยนตร์ต่างประเทศมาถ่ายทำในประเทศไทยนะครับ
เราก็ร่วมมือกันนะครับใช้เวลาไม่นาน
ในการที่จะปรับปรุงแก้ระเบียบต่างนะครับ
เอื้ออำนวยให้ประเทศไทยเป็นจุดนะครับ
เป็นเขาเรียกเป็นศูนย์ของการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศได้นะครับ
สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้
ก็เงื่อนไขที่ได้ปรับปรุงไปก็เป็นที่พอใจ
ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับ

จูงใจมาตรการเรื่องกฎระเบียบยังมีข้อจำกัดอยู่มาก
เราต้องแข่งขันกับประเทศอื่นนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญ
ไม่ได้แตกต่างจากที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านที่ยกขึ้นมานะครับ
ตรงนี้เราก็จะพยายามทำอย่างต่อเนื่องแต่ตรงนี้ไม่ใช่ไม่เป็นเรื่องของงบประมาณ
แต่เป็นเรื่องของการไปปรับปรุงกฎระเบียบต่างนะครับ
อาจจะมีงบประมาณในเรื่องของมาตรการส่งเสริมจูงใจตรงนั้นก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ว่าจะทัดเทียมทำยังไงให้ทัดเทียม กับทางต่างประเทศนะครับ
ถ้าหากจำเป็นจะต้องมีการ เพิ่มเติมนะครับ
ก็สามารถที่จะพิจารณาของงบกลางหรืองบอะไรเป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ
สำคัญที่สุดเราจะต้องผลักดันนะครับ
ประเทศไทยเรามีเอ่อความพร้อมนะครับเอ่อ
โดยตัวเราเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้เกิดขึ้นให้ได้แล้วก็เป็นความเข้มแข็ง
สำหรับประเทศไทยและที่สำคัญมากที่สุดก็คือเป็นความเข้มแข็งของคนไทย
รุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ของคนไทยนะครับในยุคถัดไปด้วยครับ
ขอบคุณครับทั้งสามเรื่องโดยสังเขปครับกราบเรียนท่านประธานสภาครับ